สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับทั่วไทยในตอนนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝน
มีโอกาสเกิดหมอกรวมไปถึงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ปัจจัยภาพรวมแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมครับภาพแรกที่เราจะมาดูกันก็คือเป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวเหนือท้องฟ้าของเมืองไทยของเราณขณะนี้
จากการตรวจสอบก็พบว่าตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มฝนนะครับ
ของประเทศแถวบริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
นะครับในขณะที่บริเวณทางตอนบนครับจะสังเกตว่าตอนนี้ยังคงมีการก่อตัว
ของกลุ่มเมฆเป็นทางยาวนะครับเคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่

กลุ่มเมฆเหล่านี้เกิดจากการเคลื่อนตัวของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ซึ่งเคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณดังกล่าวมา สอง สัปดาห์ติดแล้ว
ตอนนี้ยังคงเคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
ประกอบกับหนึ่งปัจจัยครับก็คือบริเวณความกดอากาศสูง
วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีบริเวณความกดอากาศสูงระลอกใหม่
แผลลงมายืนเมืองไทยของเราในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

จากทั้งสองปัจจัยนี้เองยังคงสามารถให้จะเหนียวนำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น
ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
พบว่าในระยะนี้เองบริเวณที่มีอากาศเย็นหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนั้น
ยังคงมีการซึมเข้ามาปกคลุมในบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือเป็นระยะ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นได้มีอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้า
รวมไปถึงบนยอดดอยยอดภูนั้นอากาศหนาวถึงหนาวจัดเลยทีเดียว
มาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิวันนี้ตลอดทั้งวัน
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีกันนะครับ
จากการคำนวณเพราะว่าในพื้นที่ภาคเหนือนั้นอย่างที่บอกไป
อากาศเย็นแต่ว่าบางจุดบางพื้นที่อาจจะมีหมอกเกิดขึ้นได้นะครับ
จากการวัดอุณหภูมิช่วงเช้าที่ผ่านมา
เพราะว่าหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้น
จะสังเกตว่าเป็นพื้นที่สีน้ำเงินนะครับก็คือบริเวณที่มีอากาศหนาว
อุณหภูมิต่ำกว่าลบอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียต
เพราะว่าต่ำสุดวันนี้อยู่ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
ของแม่ห้องศรเชียงรายเชียงใหม่นะครับประมาณเก้าองศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของภาคอีสานตอนบนของภาคกลาง
ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นในขณะที่บริเวณทางตอนกลาง
ถึงตอนล่างของภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
ภาคใต้ตอนบนจะสังเกตว่ามีสีเหลืองปรากฏอยู่
นี่เป็นอิทธิพลของกระแสลมที่หอบเอาความชื้นที่มีอุณหภูมิสูง
มาดูกันครับหน้าในช่วงบ่ายวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศของเรา
บริเวณทางตอนกลางยังคงร้อนละอุวันนี้สูงเลยทีเดียว
ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปวันพรุ่งนี้ครับอากาศเย็นกลับมาเยือนเมืองไทยของเราใหม่
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
นี่คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้
อย่างที่บอกไปว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องในบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
เนื่องจากอิทธิพลของกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
เนื่องจากว่าทิศทางการพัดดังกล่าวเนี่ยนะครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลพัดเข้ามาปกกลุ่มบริเวณทางตอนกลางของประเทศ

ก็จะสามารถก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนแล้วก็ตกในบริเวณดังกล่าวได้
ก็ประกอบไปด้วยในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
การว่าจะมีฝนตกแบบนี้ต่อไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้เลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฝนที่จะตกในวันนี้นั้นจะมีลักษณะการตกอย่างไร
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูพื้นที่ที่มีสีเขียวสีน้ำเงินครับ
พื้นที่เหล่านี้คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกนะครับ
เริ่มต้นช่วงเช้าวันนี้จะสังเกตว่าจะเริ่มมีกลุ่มฝนนะครับ
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
อาจจะมีซึมมาบ้างนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครช่วงบ่ายวันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ที่จะได้รับสายฝนจากกลุ่มฝนดังกล่าวนั้นจะอยู่แถวบริเวณที่ติดกับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับจะมีฝนตกแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
คาดการณ์ว่าช่วงเย็นนั้นอาจจะตกหนักแล้วก็ตกกินพื้นที่เยอะเป็นพิเศษนะครับ
จนถึงบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชชัยภูมิครับ
ที่กลุ่มฝนจะค่อยอ่อนกำลังลงในช่วงดึกนะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกวันนี้ถือว่าน่าจับตามองทีเดียวนะครับ
เพราะว่าตกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับยังมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้วันนี้นั้น
ไปจับตาที่แถวบริเวณฝั่งอันดามันนะครับ
บริเวณตอนกลางตั้งแต่บริเวณจังหวัดพังงากระบี่

ก่อนที่กลุ่มฝนจะค่อยหายไปครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินเรือในบริเวณดังกล่า

มาดูกันต่อที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ตลอดทั้ง เจ็ด วันครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
วันนี้ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนสลับกับแสงแดดนะครับ
โอกาสเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์

ช่วงเวลาที่มีโอกาสตกก็คือหลังช่วงบ่ายเป็นต้นไปครับ
อุณหภูมิวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
สูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียตนะครับ
หลังจากนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะค่อยลดต่ำลงตามลำดับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
ที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราตลอดทั้งวันนี้

ผมพาคุณผู้ชมไปสัมผัสสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ของประเทศเมียนมานะครับ
แต่ว่าวันนี้นั้นคุณผู้ชมหลายคนคงจะทราบนะครับว่า
แถบพื้นบ้านของเรานั้นมีหลายประเทศเลยทีเดียวที่มีหิมะตกครับ
ซึ่งประเทศพม่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งประเทศนะครับที่มีหิมะตกด้วยเช่นกัน
แต่ว่าวันนี้จะเป็นจุดไหนที่จะมาให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักกันนั้นไปชมกันครับ
นี่แหละครับคือบริเวณที่มีหิมะตกนะครับในประเทศเมียนมานะครับ
สถานที่แห่งนี้นะครับอยู่ในรัฐคัชชินนะครับของประเทศเมียนมาบนยอดเขาขากาบรอชีนะครับ
ซึ่งคำว่าขากาโปเนี่ยนะครับแปลว่าแม่ไก่ที่ปกป้องลูกน้อย ซึ่งตรงกับลักษณะของการทอดตัวของเทือกเขาลูกนี้
คำว่าราชีนะครับเป็นภาษาระหว่างแปลว่าภูเขาครับโดยยอดเขาคากาโบราซีเนี่ยนะครับเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
มีความสูงถึง ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร ตั้งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยนะครับ ตั้งกั้นพรมแดนระหว่างเมืองเตาปูเต่านะครับ รัฐกะจินของพม่ากับมณฑลยูนานของสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปีนะครับ ถึงขั้นอุณหภูมิติดลดบนยอดภูเขานะครับ แล้วก็มีภูเขาปกคลุมมีธารน้ำแข็ง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความพิเศษเลยทีเดียวนะครับ มี หลายจุดเลยทีเดียวที่สามารถที่จะไปเยือนภูเขาแห่ง